หญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี
ตอนนี้ทำศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกอยู่ที่เมียนมานะครับ
ทีมชุดนี้มีนักเตะฝีเท้าดีหลายคน
และก็ถูกคาดหมายว่าจะเป็นตัวแทนรุ่นพี่ในทีมชาติชุดใหญ่นะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
หากใครได้เห็นลีลาการเล่นฟุตบอลของบรรดาแข่งสาวยูสิบเก้าปีของไทยชุดนี้แล้ว
คงเป็นเรื่องยากที่จะไม่เอ่ยปากชมพวกเธอกับสไตล์การเล่นบอลภาคพื้น
ที่ดูไหลลื่นเนียนตาประดุดเล่นร่วมกันมาอย่างยาวนาน
โดยผู้ที่อยู่เบื้องหลังทีมชุดนี้คือโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียน
อดีตกุนซือแข่งสาวไทยชุดลุยฟุตบอลโลก สองพันสิบห้า ที่แคนาดา
ชหนึ่งได้เผยถึงการสร้างทีมชุดนี้ว่า
ต้องการจะนำผู้เล่นดาวรุ่งฝีเท้าดีมาต่อยอดให้กับทีมชุดใหญ่
ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงแต่ปัจจุบันไม่สามารถหาผู้เล่นหน้าใหม่มาทดแทนได้
เราต้องการพัฒนานักกีฬาในระดับเยาวชนให้มากที่สุด
เพื่อโดยเฉพาะให้มีความแข็งแกร่งทั้งเรื่องของเทคนิคสมรรถภาพทางกายสมรรถภาพทางจิตใจ
แล้วก็เรื่องแท็กติกที่เราจะเสริมให้เขาในต่อไปนะคะ
ทัศนคติในการเล่นฟุตบอลเชิงบวกสรีระของผู้หญิงไทยเนี่ยค่อนข้างมีขนาดเล็ก
แล้วก็เราต้องใช้ความเร็วในการเคลื่อนที่เราก็ได้ศึกษาจากเกมหลายเกม
ซึ่งก็คิดว่าเด็กก็พยายามทำได้ดีนะคะแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาต่อไปให้ให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ขณะที่สองแข้งสาวแดนกลางของไทยอย่างแอมและหนิง
ได้พูดถึงความรู้สึกที่ได้ร่วมทีมชุดนี้ว่า
ถือเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าและจะพยายามพัฒนาตนเอง
ไปสู่การเป็นผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ให้ได้
ก็แอมติดตั้งแต่ตอนสิบสามแล้วค่ะก็พอมีคัดก็มาคัดเรื่อยๆค่ะตอนแรก
ก็แบบแบ่งทีมเล็กก่อน แล้วก็เล่นเกมใหญ่
ติดชุดใหญ่ค่ะไปค้าแข้งต่างประเทศค่ะหลายอย่างเลยค่ะ
ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่เยอะเลยค่ะ
การส่งบอลความแม่นยำความมั่นใจค่ะ
ขณะเดียวกันอีกหนึ่งบุคคลที่อยู่เบื้องหลังการสร้างทีมครั้งนี้
นั่นคือดรกสมชนะวงศ์ผู้ช่วยผู้จัดการทีม
ที่เชื่อว่านักเตะชุดนี้จะสามารถเป็นกำลังหลัก
ให้กับทีมฟุตบอลหญิงไทยในอนาคต
เพราะฉะนั้นก็คิดว่านี่เป็นรุ่นอายุสุดท้าย

เขาก็ได้แชมป์อาเซียนมาสองครั้งแล้ว
แล้วก็ไปรอบเอเซียมาแล้วนะครับทีมสิบเก้าปีทีมนี้นะครับ
ก็เชื่อว่าจะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทย
ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
และนี่คือการสร้างทีมฟุตบอลหญิงไทย
อาจเรียกได้ว่าเป็นทีมแห่งอนาคตเลยก็ว่าได้
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

เตะสาวไทยจะทำศึกชี้ชะตากับเมียนมาร์นะครับ

และได้สิทธิ์เป็นตัวแทนไปแข่งขันรอบสุดท้ายที่จีน
ช่วงเดือนตุลาคมกลางปีหน้านะครับ